ส่วนกรณีที่มีข่าวในโซเชียลมีเดียว่าทาง ดี เอส ไอ ได้ยึดรูปเหมือนทองคำของหลวงพ่อวัดปากน้ำรวมถึงทรัพย์สินต่างๆของวัดพระธรรมกายนั้นนะคะ
ทาง ดี เอส ไอ ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษในฐานะรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ
แถลงชี้แจงกรณีที่มีข่าวปรากฏในโซเชียลมีเดียว่า ดี เอส ไอ เข้าไปอายัดทรัพย์สินของวัดพระธรรมกาย
ยึดรูปเหมือนทองคำหลวงพ่อวัดปากน้ำและอาคารสถานที่ของวัดพร้อมนำสิ่งของผิดกฎหมายไปซุกซ่อนในบริเวณวัด
รวมถึงมีการจับศึกพระสงฆ์จึงขอยืนยันว่าข่าวที่ปรากฏออกมานั้นไม่เป็นความจริง
นอกจากนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการปลุกระดมคนเข้ามาในพื้นที่ผ่านทางโซเชียลมีเดีย
จึงได้แจ้งเตือนให้เปลี่ยนบุคคลที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานไม่เช่นนั้นจะดำเนินการตามกฎหมาย
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ก็ปรากฏมีข้อมูลข่าวส่งต่อกันทางโซเชียลมีเดียนะครับว่า มีการยุยงปลุกปั่นว่าอาจจะมีการยึดทรัพย์สินของวัดนะครับยึดรูปเหมือนพระทองคำหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับยึดอาคารสถานที่ของวัดนะครับนำของผิดกฎหมายใส่ร้ายพระและวัดพระธรรมกายแล้วก็จับสึกพระเนี่ยขอเรียนว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความละมุนละม่อมใช้กฎหมายเท่าที่จำเป็นนะครับข้อความดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงแล้วก็ทรัพย์สินของวัดก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการในครั้งนี้
ที่จดทะเบียนในจังหวัดปฐุมธานีกล่าวกับไทยรัฐทีวีนะคะ
ถึงกรณีการตรวจสอบมูลนิธิธรรมกายว่าดำเนินการผิดวัตถุประสงค์หรือไม่
โดยกล่าวว่าในส่วนของจังหวัดไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบใด
เพราะได้มอบข้อมูลให้ตำรวจที่ประสานขอข้อมูลของมูลนิธิธรรมกาย
และมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายซึ่งมีจำนวน สี่ถึงห้า มูลนิธิไปหมดแล้ว
เมื่อช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ซึ่งก็ประกอบด้วยงบบัญชี รายชื่อกรรมการ และรายงานการประชุมต่างๆ
โดยมองว่าหากมีการใช้จ่ายเงินไปในกิจกรรมที่ผิดวัตถุประสงค์
ตามปกติก็จะไม่ดำเนินการโดยมูลนิธิอยู่แล้วนะคะ เพราะจะมีการบันทึกข้อมูลไว้เพื่อรายงานต่อกระทรวงมหาดไทย
หากจะทำสิ่งที่ผิดวัตถุประสงค์ก็คงจะใช้เงินจากแหล่งอื่นที่ไม่สามารถเชื่อมโยงกับวัดพระธรรมกายได้มากกว่าค่ะ